รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีผู้ชมครับ
หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณเกิดมาเนี่ย

อุ้ย คุณหมายถึงว่าชิงอะไรฮะ
ชิงคนอื่นๆที่เขาจะมา เกิดใช่ไหม ชิงคน

คือคุณกำลังจะบอกว่าคนเราจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ย
ต้องวิญญาณเก่าต้องเข้าไปสู่ท้องคุณพ่อคุณแม่

แขกรับเชิญของเราในวันนี้
เขาเป็นคนที่บอกว่าเวลาที่จะเล่าเรื่องอะไรนะ

แม่ของเขาเนี่ยยังบอกว่าเขาบ้าเลย

เธอเคยนอนแล้วตื่นขึ้นมาเห็นว่า
มีผู้หญิงคนยืนอยู่ปลายเท้า

เฮ้ย ตัวกูนี่ว่า

แม่หนูมีแฝดไหม เออ
หนูมีแม่เคยทำแท้งไหม

นี่ไงผู้หญิงคนนี้นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเจ้านาย
หรือแม้กระทั่งคนอื่นเห็น

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

เขาจะเกิดดันไปแย่งเขามาเกิด

ติดตัวเขาตลอดเวลาเลยครับพี่หนุ่มฮะ

ถามเหมือนผมเลยตอนแรกผมก็ถามเขาเหมือนกันคือเรื่องราวในลี้ลับในชีวิตของคุณตี้เนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไป

ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นประมาณหกขวบค่ะ

คือพ่อเสียด้วยอุบัติเหตุรถชนใช่ไหมคะ
ก็คือขาที่เนอะอืม

แล้วคราวนี้หลังจากนั้นคนก็จะเห็นพ่อในซอยอะค่ะ

เอาเสื้อพาดบ่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มเห็นตลอด

ก็คือท่านนะคะเดินไปซื้อของ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ค่ะขับเร็วมากชน

ในซอยบ้าน หน้าถนนหน้าซอยค่ะพี่โนพี่มด
ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเยอะ ไม่ไกลค่ะ แล้วยังไงต่อครับ
เห็นใช่ไหมเรื่อยๆแล้วพอเราเริ่มโตมาเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็น เห็น หลายๆอย่างเห็นผีเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ประมาณตอนสามสิบสามใช่ไหมคะ
ประมาณตอนหกขวบก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปี

ตอนที่อายุประมาณสิบขวบก็ไม่เห็นละ อยากจะรู้ว่าเออ

แล้วมีคนบอกเห็นคุณพ่อเห็นคุณพ่อความรู้สึกของเรา

ไม่เจอค่ะแต่ว่าจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์วันพระ

เสียงมอเตอร์ไซค์พ่อจะบิด บึ้น

พ่อจะขี่ไปไหน ไม่รู้ ใช่ค่ะที่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นกันแม่ก็ขี่ไม่เป็นเราก็เด็กอย่างเงี้ยค่ะ เขาเสียชีวิตใช่ไหม แต่คือได้ยินในบ้านเลยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คนอื่นนะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองได้รับเอฟเฟคโดยตรงความผิดปกติในชีวิตของคุณเนี่ย
เริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณจะ นอนละเมอถึงขั้นเดินลงจากบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันทุกคืน ไปไหน ทุกคืนค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันแม่ต้องมาขวางประตูไว้เลยค่ะ แม่ต้องมานอนขวางไว้เพื่อไม่ให้เราลงไป ฮะ
เพราะมันทุกคืนจริงเปิดประตูบ้าน แล้วถ้าได้ลงไปเนี่ยจะเดินไปที่ไหน
ไม่ทราบค่ะ เห็นบอกว่าจะเดินไปที่บ่อน้ำที่ขุดไว้
กลางวันนะคะเดินไปที่บ่อน้ำเลยตอนที่ละเมอกลางวัน เดิน ตรง ไปเลยค่ะอ๋อถ้ากลางวันที่จะเดินไป
ถ้ากลางวันนี้จะเดินเป็นบ่อน้ำเลย ใช่ค่ะเดินตรงไปที่บ่อน้ำเลยต้องญาติต้องช่วยกันจับไว้
คิดว่าละเมอขนาดหนักขนาดไหน คุณคิดถึงการเอาเชือกผูกบ้างไหม
เขาบอกต้องเชือกผูกไว้เพื่อไม่ให้คุณเดินไปไหน
ใช่ค่ะพอเวลาเดินเราจะมันจะกระตุกใช่ไหมคะ แม่จะ ผูกไว้เพื่อไม่ให้เราเดินไปไหนอืม อืม

ละเมออยู่อย่างนั้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณหลังจากพ่อเสียใช่ไหมคะ หก ขวบกว่าจนถึงประมาณสิบห้าได้ค่ะ หกขวบ
โตเป็นสาวแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ทุกคืน ใช่ค่ะ

นี่ไงนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ว่าละเมอเนี่ยละเมอเป็นสิบปีนะฮะหลัง
หลังชักเริ่มแปลกขึ้นเพื่อนเพื่อนเริ่มทักว่า ตี้มึงหยิ่งจังนะ

ไม่ได้เราไม่ได้หยิ่งเราก็เป็นคนร่าเริงของเราปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่า ตอนมสามเขาจะต้องเรียนเกษตรใช่ไหมคะ ทุกกลุ่มจะต้องมีแปลงผัก เออ
แล้วเพื่อนไปลดน้ำผักที่โรงเรียนนะคะแล้วเห็นเราอะยืนรดน้ำผักอยู่อีกมุมนึงเขาเรียกยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมหัน

ก็แล้วก็มีอีกบ้างที่แบบไปทำรายงานที่ที่หอสมุดแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนไปทำรายงานกันแต่เราอะอยู่บ้านนั่งดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไป
เขาก็เห็นเราเดินขึ้นบันไดชั้นจะไปชั้นสองเดินตามด้วยใกล้นี่แหละไปถึงหายเรียกก็ไม่หัน

เดี๋ยวนะสรุปว่าไอ้ที่เพื่อนเห็นคนอื่นเห็นแล้วเรียกแล้วไม่ยอมหันเนี่ยที่เขาบอกว่ายิงนะมึงยิงนายตี้เนี่ยสรุปไม่ใช่คุณ

แต่สุดท้ายคุณถึงได้มาบังอ้อว่าพวกคุณเองเนี่ยไปเห็นไอ้เจ้าร่างนั้นที่ว่าหน้าเหมือนคุณเองกับตาเลย

เหตุการณ์มันเป็นยังไงถึงไปเจอไอ้คนที่หน้าเหมือนคุณเนี่ย

แล้วคราวนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ มันจะมีสองห้องมีห้องแม่กับ
ตี้อะค่ะตี้ก็นอนปกตินอนตะแคงหลับหลับปกติรู้สึกตัวตื่น
ตอนดึกแล้วอะค่ะ เราเห็นคนยืนอยู่ตรงข้างๆเตียงเราเราก็มองไล่สายตาขึ้นไปเอากูนี่หว่า ใช่ค่ะ อืมอืม เอากูนี่ว่า ตัวเราเอง ใช่หน้าเหมือนกันแต่ใส่ชุดคนละชุดนะคะ

แต่เขาใส่ชุดเหมือนกางเกงแพร่สีชมพู
แล้วเสื้ออีกตัวนึงที่ตี้มีค่ะชุดนี้ตี้ก็มี
แต่ตี้แบบแต่ไม่ใช่เราไงเรานอน
ก็เลยที่เคยคิดว่ากูตายหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราตายเราก็ต้องมองคนนอนสิ
เรานอนแต่มองคนยืนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ก็มองเป็นนานมากค่ะครึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงได้เลย

พอคุณเห็นคุณคิดว่ากูตายหรือเปล่า ใช่

เราก็เลยเอาผ้ามาคุมโปรงเราอย่างนี้ค่ะ
สักครู่ผ้าโดนกระชากลงที่นอน

แล้วก็พอแม่บอกไม่มีเราก็

ตอนที่เจอเจ้าผู้หญิงคนที่ว่าหน้าเหมือนคุณ

ประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วไอ้คนที่เห็นเป็นผีหรือคน

เอาละผ่านชั้นมัธยมผ่านประถมมาละ เออ

แฟนคุณก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนี้

ทั้งที่คุณไม่เคยเล่าให้แฟนคุณเลย

อยู่คนละ ที่กันอยู่คนละจังหวัดกันเลย อืม
เขาฝันค่ะอยู่คืนนึงเขาฝันว่า

กันข้างกันแล้วตี้ก็ลุกขึ้นมา

ใช่หนูไม่ใช่แฟนพี่นะแฟนพี่อยู่นู่น
ชี้ไปที่แบบเหมือนบ่อน้ำสระน้ำใหญ่อะค่ะ

เหมือนงมขึ้นมาเป็นร่างเตี้ยจมน้ำตาย
เป็นศพอะค่ะที่อยู่ในมือเขาคือเป็นศพ

แล้วเขากลัวไงคะเขาก็เลยรีบโทรมาหาเราตอนเช้า
บอกว่าเมื่อคืนพี่ฝันแบบนี้แบบนี้นะ

จนกระทั่งอายุยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือวันนั้นน่ะตี้น่ะ เกือบตาย ยังไงฮะ

แล้วเราไม่ได้ใส่ถุงเราก็ถือห้อยมาค่ะ
แล้วก็ขับมาจอดติดไฟแดงอยู่ค่ะ

ใช่ค่ะ

หล่อนโกยเนอะโกยเถอะ โยม รถ หมุนไง หมุนงี้

แต่รถก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งสติได้

แล้วก็ขับไปแอบอยู่แบบตรงซอกหนึ่งที่ใกล้ร้านค้าอย่างนี้ค่ะ

พี่อะหยิบเนี่ยพี่หยิบมาให้นะ

หนูก็บอกอย่างนี้หนูมาคนเดียวหนูไม่ได้

พี่เห็นจริงมาสองคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยืนยันเขาก็โอเคไม่ได้อะไรเขาขับรถไป
แต่เราก็กลัวเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นมา

ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าไอ้ผีคนที่เหมือนเราอะ

หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนเราคือใคร อืม

เขาคือใคร

ก็คือความที่มันซวยใช่ไหมคะ
ก็เลยไปทำบุญไปถวายสังขทานเนี่ยค่ะ

พาไปหาพระที่แกนับถือ
พอไปถึงเราก็ทำพิธีถวายสังฆทานใช่ไหมคะพระก็สวดอะไรไปอย่างเงี้ย
แกบอกว่าเออโดนมาหนักนะเนี่ยมึงอะ

เขาจะเอาถึงตายนะมึงรู้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระก็บอก
หนูบอกอะไรคะก็คนที่มึงชิงเขามาเกิดไงเขาบอก

ประมาณว่าเขาจะต้องได้เกิดใช่ไหมคะ
เขาจะต้องเหมือนมาเกิดกับคนนี้ผู้หญิงคนนี้

ไม่รู้ม้ามืดยังไงไม่รู้แย่งเขามาเกิด
คือเหมือนเขากำลังจะเข้าท้องแม่คุณอะ

เขาเลยกลายเป็นวิญญาณอาฆาต

ใช่ค่ะ แต่คุณมาแย่งเขาเกิด
ใช่ค่ะ พระอยู่ดีทักขึ้นมา

แม่ไปทำแท้งหรือเปล่าแม่ก็ไม่เคยทำแท้ง

อยู่ดีสิบกว่าปีกว่าจะได้คำตอบนี้

คนนู้นคนนี้เห็นเราเห็นเอง

เราอะโชคดีนะที่เราเราสวดคาถาทุกวัน

สวดทุกวันค่ะ แม่ให้สวด
ยายให้สวดค่ะเพราะว่าน้าโดนของ

ตายถึงตายเลยค่ะตอนนั้น โอ้โห เขาบอกมาว่าคนคนนี้ลักษณะเป็นยัง
เขาก็บอกแค่ว่าเหมือนเราอะก็คือคือเขาเขาก็

เรา เขาก็เลยเหมือนเป็นเรา
ไปด้วยเลยอยู่กับเราอย่างนี้ค่ะ เออเออเออเป็นไป

แฝงอยู่กับตัวคุณเนี่ยเขาอยากจะมาเอาชีวิตคุณ จริงค่ะ
คุณเองเนี่ยกลับมาเห็นผีด้วยตาเนื้อของคุณเลย

เราเห็นคนนั่งห้อยขาแบบแกว่งแกว่งขาอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เลยมองขึ้นไปอีกเขาไม่มีหัวค่ะ เฮ้ย